อาหารได้น้อยไปอาหารราคาแพงไปลดได้ไหม
คือทำยังไงก็จะไม่ยอมจ่ายจนสุดท้ายเนี่ยเจ้าของร้านต้องบอกว่า
งั้นแจ้งตำรวจแล้วนะถึงจะยอมจ่าย
บ่ายเบียงอยู่เป็นชั่วโมงเลยทีเดียวไปดูคลิปนี้กันค่ะ

นี่แหละค่ะคลิปเหตุการณ์ในร้านอาหาร
ที่ถูกโพสต์โดยสมาชิกเฟซบุ๊คคนหนึ่ง
เขียนบอกว่านักท่องเที่ยวจีนมารับประทานอาหารแล้วไม่ยอมจ่ายเงิน
เขียนไว้ว่ากินแล้วไม่ยอมจ่ายค่ะ
บอกอาหารไม่อร่อยได้น้อยแพงงั้นงี้แต่กินหมด
เอาไงล่ะคะ ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป โอ้โห
คอมเมนต์ก็มาเพียบสิคะแบบนี้
กระแสวิภาควิจารณ์มาเต็มเลยทีเดียวค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็เลยไปสอบถามกับเจ้าของคลิปเลย
เป็นผู้ช่วยพ่อครัวของร้านอาหารหลงไหลที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง

เป็นกลุ่มชาวจีนนะคะประมาณสิบแปดคน

ก็สั่งอาหารตามรายการเมนูนะคะมีปลาราดซอสมีผัดผัก
หลายอย่างค่ะซึ่งอาหารในเมนูเนี่ยเขาติดราคาไว้ชัดเจน
มีคำอธิบายด้วยนะคำอธิบายที่ว่าเนี่ยมีภาษาไทย
มีภาษาอังกฤษที่สำคัญมีภาษาจีนด้วย
คือมีครบเลยทีนี้ปรากฏว่าระหว่างที่เด็กเสิร์ฟอะ
คือยกอาหารมาแล้วกำลังจะเดินไปวางเสิร์ฟที่โต๊ะ

ขอยกเลิกเมนูที่สั่งไว้เมื่อกี้ได้ไหม
เปลี่ยนเป็นข้าวขาวหมูทั้งหมดเลยอ้าวทำมาแล้วมาถึงโต๊ะแล้ว
ใช่เรื่องนี้ทางร้านก็เลยบอกว่าเปลี่ยนให้ไม่ได้
เพราะว่าทำเสร็จหมดแล้วเปลี่ยนไม่ได้จริง
พนักงานก็นำอาหารไปเสิร์ฟให้นักท่องเที่ยวก็ยินยอมนะ
ก็โอเคเปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็กินค่ะ

ทีนี้พอถึงเวลาเช็คบินไม่ยอมจ่าย
บอกว่าอาหารไม่อร่อยบ้างล่ะได้น้อยบ้างล่ะราคาแพงบ้างล่ะ
บอกว่าขอลดราคาได้ไหมแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
คือทะเลาะกันมีปากเสียงกันเนี่ยเสียงดังรุนแรง
เขาบอกว่าทะเลาะกันกว่าครึ่งชั่วโมงเลยนะ
เจ้าของร้านต้องออกมาใช้ไม้ตายบอกว่าถ้าไม่จ่ายเรียกตำรวจจริงนะ
เพราะแบบนี้ถือว่ากินแล้วชักดาบนี่กินแล้วหนี

ซึ่งชาวจีนกลุ่มนี้เนี่ยหลายฝ่ายเขาก็คาดการณ์กันนะคะว่า

เพราะว่าไม่มีไกด์คนไทยนำเที่ยวมา
ที่ผ่านมาทำงานที่ร้านนี้มากว่าหนึ่งปี

เมนูถึงได้มีการเขียนอธิบายภาษาจีนเอาไว้

ซึ่งทางร้านก็เลยพูดคุยตกลงกันเลยว่า

แล้วค่อยเสิร์ฟอาหารเอาอย่างนั้นไหมล่ะ
เนี่ยครึ่งชั่วโมงแต่กินหมดแล้วนะ
คืออาหารไม่อร่อยอาหารได้น้อยไป
มันไม่ได้เป็นเหตุผลที่จะไม่จ่าย เงิน ไม่จ่าย เงิน
ใช่ เหตุผลที่จะไม่จ่ายเงินได้เช่น
พบสิ่งแปลกปลอมในอาหารหรือว่ามีสิ่งสกปรกอยู่ในอาหารแบบนี้
จะเป็นข้อที่อ้างได้ว่า ขอไม่จ่ายเงินได้ไหม ใช่ ค่ะ